มือปืนที่สาดกระสุนใส่รถตู้โดยสาร
ขณะขับผ่านเส้นทางจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

อ้างว่ายิงปืนออกไปเพื่อปกป้องลูกชาย

นายสุประชัยนวมทองเข้ามอบตัวต่อตำรวจสภ.พนมสารคาม
หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ
ไล่ยิงกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกับลูกชาย
แต่กระสุนดันพลาดไปถูกนางสาวอริสาปราบภัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำจนเสียชีวิต
ขณะนั่งมาในรถตู้โดยสารที่ขับผ่านมา
ตรงที่เกิดเหตุริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาเข้าบริเวณหน้าศูนย์การค้าสิริพนม
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ต้องหาเปิดใจว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะสาดกระสุนปืนใส่รถตู้
แต่เป็นการยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่กลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาหาเรื่องลูกชาย
แต่จังหวะดึงมือกลับมาจะมาจับแฮนด์รถจักรยานยนต์ได้พลั้งยิงออกมาอีกหนึ่งนัด
จนไปโดนรถตู้ที่ขับผ่านมาบนถนนสาย สามศูนย์สี่ พอดี
จนเป็นเหตุให้ผู้โดยสารที่มากับรถตู้เสียชีวิต
โดยหลังจากทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากคมกระสุนปืน
ก็ติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจทันที
พร้อมฝากขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตว่า
เป็นการทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันแล้วมัน มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่ตอนนั้น เกิดเกิดขึ้นได้ ผมไปรับลูกครับ เขาตีผม ทำไมถึงตัดสินใจยิง
เขาเขาตีพี่ก่อนใช่ไหม มันตียังไงพี่
ตีจากข้างหลังครับ อ๋อ แล้วแล้วช่วงแล้วช่วงที่ยิงนะใครเป็นคนยิง คนยิงทั้งหมด ยิงขึ้นฟ้า ผมครับ ยิงขึ้นฟ้าครับ ครับ
แล้วจังหวะมือ ห้าหกนัดครับ เธอตั้งใจยิง ยิงไปกี่นัด
คงโดนเด็กไปแล้ว ครับขออนุญาตครับขออนุญาต เราเรายืนยันว่าเรายิงขึ้นฟ้าอย่างเดียว ยิงขึ้นฟ้าแล้ว
มือลงมาจับแฮนด์กดจังหวะคงจะเม็ดสุดท้ายสองเม็ดสุดท้าย
ทั้งนี้ผู้ต้องหาถูกแจ้งสามข้อหาคือ

และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
เบื้องต้นทางตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัว

โดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาได้ติดต่อเข้ามามอบตัว
และไม่ได้มีการหลบหนีแต่อย่างใด

ตนเองพร้อมภรรยาและเพื่อนบ้านรวมเจ็ดคน
ได้เหมารถตู้จากบุรีรัมย์เพื่อกลับไปทำงานที่นนทบุรี
โดยภรรยานั่งแถวที่สองริมหน้าต่างข้างตนเอง
ระหว่างทางมาถึงอำเภอพนมสารคาม

พอหันไปมองที่ท้องมีเลือดไหลทะลัก
จึงแจ้งคนขับรถให้พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ภรรยาก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยตนเองและภรรยาอยู่กินกันมาสิบปี

ก่อนเกิดเหตุลางานกลับบ้านมาเกี่ยวข้าว

เพื่อส่งเงินกลับมาเป็นค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว

ซึ่งหลังจากทราบข่าวว่าผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวแล้ว
ก็อยากฝากให้อีกฝ่ายได้เข้าช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวบ้าง
เพราะที่บ้านมีแค่ตนเองและภรรยา
ที่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น